เช็คความพร้อมกันแล้วเหลืออีกอย่างหนึ่งไปเช็คกัน
เช็คดวงกันหน่อยเช็คดวงของทีมชาติไทย
สีสันของข่าวแต่ว่าอย่าไปผูกติดกับความเชื่อมาก
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยสิ่งแบบนี้ผูกพันกับคนไทยมานะครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยเรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มันเป็นไปได้นะครับดวงของธีรสินแดงดา
ก่อนอันนี้เป็นดาวสันโวสองครั้งที่เขาติดทีมชาติ

เช็คดวงหน่อยนะครับว่าดวงในครั้งนี้ของเทียรศิลป์แดงดาเป็นอย่างไรครับ
มีการไปถามมานะครับกับหมอดูนะครับ
ก็คืออาจารย์พาธินีพัฒนากิจโชธ

ครับใครที่ยังไม่ได้เช็คก็ไปเช็คย้อนหลังกันได้นะ
ใช่ครับอ้าวดวงเช็คกันหน่อยนะครับ
ทั้งธีรสินแดงดาด้วยควบคู่กันไป อาจารย์พาทินีก็บอกว่า
เปิดดวงของอาเฟรดีเดิลด้วยกุญสือที่ยังไม่เคยสัมผัสแชมป์อาเซียนคลับนะครับ
ครั้งนี้ก็พาอินโดเข้าชิงเคยคุมเวียดนามมาก่อน รวมถึงบูอาร์ตโซลาซ่าศูนย์หน้าคนสำคัญของ
อินโดนีเซียคือจับยามเกิน สี่ห้า ตาดูสองฝั่งเลยนะครับ
แล้วอาจารย์เขาว่าไงบ้างอะ เขาบอกว่าดวงของพี่ซิโก้เนี่ยนะครับมีดาวเสาร์โคจรเข้ามาดาวเสาร์หมายถึงความกดดันแล้วก็ความเครียด ครับ
ทั้งหมดนั้นเอื้อให้กับทีมไทยน่าจะเป็นแชมป์แต่ว่าอาจจะเหนื่อยต้อง ดวลจุดโทษนัดที่สอง โอ้ ครับ
แสดงว่าเดี๋ยวอย่างนี้นี่ยาวถึงเล่นที่บ้านแล้วกดดันขนาดนั้นเลยเหรอ
น่าจะเป็นเกมที่ตื่นเต้นถ้าดูจากดวงนะ ครับ
ของทั้งสองประเทศเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักที่ใกล้เคียงกัน
ทำให้ศึกครั้งนี้เนี่ยจะต้องมีการสู้กันอย่างสูสี
แล้วก็มีการสู้กันถึงวินาทีสุดท้ายแน่นอน

จากที่ดูดวงโค้ชทางประเทศไทยนะคะ

ดาวเสาร์เนี่ยที่จริงมันแปลว่าความกดดันความเครียด
แสดงว่าตอนนี้โค้ชของทางประเทศไทยเนี่ยมีความกดดันอย่างมาก

ซึ่งความกดดันตรงนี้เองเนี่ยทำให้มันเป็นแรงผลัก

ดวงของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยนะคะ
แต่ว่าที่เขาอาจจะพลาดในครั้งนี้เนี่ย
เพราะว่าดวงของทางไทยเนี่ยดวงโค้ชเนี่ยค่อนข้างจะเด่นกว่า
มันก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ทางไทยเนี่ยอาจจะพลิกเกมขึ้นมา
แล้วก็ทำชัยชนะขึ้นมาได้ค่ะ

อันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นงานไม่ยากของไทยในการเจออินโดนีเซีย
แม้ว่าการบุกไปเยือนจะไม่ง่ายก็ตาม

ก็คือว่าดูแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่ายังเหนือกว่า

แต่ว่าต้องแก้ไขเรื่องของการป้องกัน

อันนี้ชัดเจนเพราะว่าในรอบแบ่งกลุ่มเราเสียประตูให้กับเขาจากลูกคลอสแบบนี้แหละ

นะครับก็หวังว่าถ้าเกิดแก้ไขได้นะครับ
ก็จะเป็นการเก็บชนะที่ไม่ยากสำหรับทีมไทย
ความคิดของพี่บีบางประกงนะครับ
ตรงนี้มันเป็นการบ้านที่ซิโก้เนี่ยน่าจะไปอุดรอยรั่ว
แล้วก็ทำการปรับปรุงเกมที่จะเจอคือจะไม่พลาดในเกมรับ
เหมือนกับเกมที่เจอกับอินโดในรอบแรกนะครับ
แล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเจออินโดพี่เชื่อว่า
เราน่าจะมีโอกาสที่จะเอาชนะได้ไม่ยากเย็น
ในเกมนัดชิงอาจจะขาดลอย หรือว่าโชว์ฟอร์มสวย
ในเกมนัดที่เล่นในบ้านของเราเพื่อที่จะเรียกศรัทธาแล้ว
มอบความสุขให้กับแฟนบอลในช่วงปีใหม่